มาฝั่งนี้เหรอ เอ้าใช่ดิพี่โฟกตั้งนานแล้ว กูไม่ได้มากูกูกูไม่ได้จอดนานแล้วกูกูจะฝั่งนู้นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนหนู เอา
ผมขับด้วยบอกไม่เขาเขาขอเปลี่ยนไปขับเอง อืม
มันแปลกๆนะครับแล้วก็เขาก็พยายามจะให้ผมเข้า
อืม อืม ผมก็เลยบอกว่าผมเติมมาเต็มแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าขอขอเข้าห้องน้ำ อืม
เพื่อจะพักเข้าห้องน้ำแล้วก็สูบบุหรี่แต่ตัว เขาลงมาผมสังเกตเขาก็จะยืนแบบ ยืนหันหลังให้ผมอย่างเงี้ยแหละ อืม
แต่ผมลงมาวันนี้ผมผมปวดเบาผมก็เลยเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแต่เอะใจไงผมว่า
มันต้องมีอะไรไม่ดีพอวิ่งมาเขาก็ม้วนรถออกไปแล้วครับ